ตลอดตลาด

เช็คราคาสินค้าในตลาดหน่อยว่าวันนี้ปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะจ๊ะ
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์ก่อนเลยนะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ
สะโพกไก่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ
ไปกันที่ราคาของผักกันหน่อยนะ
กะหล่ำปลีเขียวค่ะเก้าบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
โหระพาปรับขึ้นนิดหน่อยนะคะ
จาก ยี่สิบ บาทเป็น สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อว่าจะมีราคาปรับเปลี่ยนขึ้นหรือลงยังไงกันบ้างนะคะ